ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณให้รอดจากวิกฤตนั้น
เกมที่ไม่ต้องอาศัยความสามารถพิเศษใด
เพียงตอบคำถามให้ถูกสี่ข้อ
รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
เกมต่อชีวิต
สวัสดีครับและนี่คือรายการที่เป็นความหวังของทุกครอบครัวที่มีวิกฤต

เกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัว
ต่อลมหายใจให้กับคนที่คุณรักนะครับ
คุณผู้ชมครับมีคนเคยบอกว่า
ถ้าขาดพ่อเหมือนถ่อหัก
ถ้าขาดแม่เหมือนแผลแตก
สำหรับบ้านนี้ครับเป็นครอบครัวที่ขาดแม่
พ่อต้องทำทุกอย่างเพื่อดูแลลูกสองคน
คนหนึ่งพิการกายแต่สมองดี
ส่วนอีกคนนึงร่างกายสมบูรณ์
แต่สมองบกพร่องทางด้านการเรียนรู้
พ่อจึงต้องประคับประคองให้เขาเติบโต
อีกทั้งยังต้องหาเงินมาจุนเจือครอบครัวด้วยภาระ
ภาระอันหนักหน่วงนี้นะคงเป็นไปได้ยาก
ถ้าไม่ได้รับความช่วยเหลือจากคนในสังคม

ถ้าพ่อเป็นอะไรไปแล้วผมสองคนจะอยู่กับใคร
ชีวิตผมเนี่ยจะเจ็บจะป่วยจะตายไม่ได้
เพราะผมเป็นห่วงลูกชายของผมสองคน
คนโตก็เป็นออทิติก

ลูกชายคนโตผมชื่อฟุ๊กครับ

พอเริ่มไปเข้าโรงเรียนเข้าอนุบาล

ครูเขาบอกว่าเป็นออทิติก
ไม่คิดว่าจะเป็นกับลูกเรา

จนผมบังคับบังคับ

ก็คือถึงกับหักผมล้ม
เขาเคยมีว่าเขาทำน้องเขา

เขาก็หาว่าผมช่วยน้อง

เขาทำแรงมากคือต่อยผม
ประมาณร่วมชั่วโมง

มาไหว้ผมขอโทษ
ผมบอกว่าผมไม่โกรธลูก

ก็ผมก็พาไปโรงพยาบาลศรีธัญญา

แต่เขาเขาต้องกินยา

ผมต้องแปลงร่างก็คือ

คือโดโดเขาพิการมาตั้งแต่เกิดครับ

คือผมไม่มีกำลังส่งเขาครับ
โด่เขาจะเป็นคนไม่มีปัญหา
เขาจะช่วยเหลือผมทุกอย่าง

อะไรลูก ผม ผม

เราแย่ที่สุดถึงขนาดลูกมาเก็บ มาลื้อ ค้นขยะไปขาย
ผมอยากทำงานหาเงินช่วยพ่อเวลาผมเจ็บปวดข้างทาง
ผมร้อน เหนื่อยผมอดทน
ผมอยากช่วยพ่อครับ ผมได้ทำแค่ตรงนี้
ผมก็ ภูมิใจแล้วที่ผมได้ช่วยเหลือพ่อมั่ง

มันดีกว่าอยู่บ้านนะ ได้ทำงาน
ถึงถึงแม้ร่างกายผมเป็นแบบนี้ผมใจโตฮะ
ทุกวันนี้ผมมีอาชีพขี่มอเตอร์ไซค์รับจ้าง
อยู่ที่ตลาดฝั่งโขงเขตดอนเมือง

ผมขี่รถได้วันหนึ่งร้อยกว่าบาท
ที่ต่ำสุดแปดสิบบาทก็มี
มันก็แค่ได้อยู่ได้กินไปวันหนึ่ง
ก็คือไหนจะค่าเช่าห้องอีกด้วย
โบ้นะฮะขายพวงมาลัยดอกไม้กำ

ไงบ้างลุงเนี้ยขับได้อะไรแล้ว
ได้แปดสิบบาท เนาะอ๋อ
ผมซื้อหมูซื้อไข่ไปฝากเด็กมันกิน
ก็เหมือนแบบว่าเพื่อนมนุษย์ด้วยกันนะครับ

อันไหนแบบสิ่งอันไหนพอที่ว่า
ช่วยเหลือจนเจือกันได้ก็

ไข่บ้างตังค์สดบ้างอะไรบ้างนะ

คนแบบนี้ที่มีน้ำใจ
ที่ให้ความช่วยเหลือกับผม

งานแบบเป็นร้อยชายพวงมาลัยอย่างนี้ครับ
ก็จะส่งงานมาให้แกให้ลูกชายแก

ก็เลยแบบพอมีรายได้บ้างนะ

ด้วยการรับจ้างตัดดาวเรือง
เขาเคยบอกว่าถ้าเกี่ยวกับลูกสองคน
พี่มีอะไรลุงมีอะไรให้ผมช่วยเหลือ

คือตรงนั้นเนี่ยยิ่งยิ่งยิ่ง

ร่างกายแกก็ไม่แข็งแรงอยู่แล้วครับ

ผมเป็นโรคเบาหวานความดันไขมัน
ก็เคยมีครั้งหนึ่งที่ผมล้มในห้องน้ำ
ก็แขนก็ไปกระแทกกับโถส้วม
ถ้าสภาพแขนมันก็ บิดอยู่

เขาจะทำกันยังไงอยู่กันยังไง
เพราะทุกวันนี้ก็เป็นห่วงคือว่า

กลัวเขาจะไม่มีที่จะอยู่

เหนื่อยครับแต่มันไม่ท้อ ไม่ถอย

ก็ยังคิดว่ามีความหวังอยู่ว่า

หลังจากที่ผมเป็นอะไรไปแล้ว
เขาก็ต้องหาเลี้ยงตัวเองก็ได้

ผมรักพ่อที่สุดในโลกเลยครับ

ลูกทั้งสองคน
เรื่องราวของครอบครัวในวันนี้นะครับ
ทำให้ผมได้เห็นความรักเหนือสิ่งอื่นใดของพ่อที่มีต่อลูก
และยังเห็นความเมตตาของคนใจดีในสังคมที่มีให้กัน

ต้องเป็นพ่อที่ดีแน่ครับ
สวัสดีครับลุงจอร์สวัสดีพี่โบ้ สวัสดีลูก
เป็นมะเร็งปากมดลูกเสียชีวิตไป

เด็กน้อยเขารู้ไหมครับ ว่าแม่เสียชีวิต

โดโดนั้นรับรู้ได้
แต่ส่วนน้องฟุ๊กนั้นนะครับเป็นออทิสติก

เห็นบอกว่าอยู่ในบ้านที่เป็นสังกษี
แล้วบ้านเนี่ยมันร้อนจัดครับคุณผู้ชม
พอมีอากาศร้อนเนี่ยน้องก็เลยมีอารมณ์ที่ปลวนแปลง
ตอนนั้นที่มีอาการ ออกมากนั่นก็คืออาการเริ่มรุนแรงขึ้น ด้วยอากาศร้อนด้วยเริ่มทำร้ายพ่อ ใช่ไหมครับ บ่อยเลยครับ ช่วงนั้น
ทำร้ายถึงขั้นไหนครับพ่อ คือเขาเขาที่ทำอะไรได้เขาทำหมด
เห็นบอกว่ารุนแรงขั้นถึงขนาดว่า ชกพ่อแต่พอเวลาผ่านไปสักชั่วโมงนึงเขาก็มาขอโทษเหรอครับ ขอโทษครับ
พ่อตอนที่พ่อโดนลูกทำร้ายพ่อรู้สึกยังไงครับ คือตอนนั้นเสียใจ
แต่ไม่โกรธเขา ก็เลย ปล่อยเอาไว้คงไม่ดีแน่ พ่อก็เลยไปที่โรงพยาบาลเพื่อไปรับยารับการรักษาอย่างแท้จริง ครับ
และอาการน้องดีขึ้นไหมครับพ่อ ดีขึ้นนะ
ส่วนอีกคนนึงอาการน้องโดโด โดโดนี่จัดว่าเป็นพิการซ้ำซ้อนเป็นอะไรบ้างครับ ก็คือเขาไม่มีใบหู
รูหูเขาจะมีอยู่นิดนึงเล็กเท่าเข็ม ข้างหนึ่งเขาจะไม่ได้ยินอีกข้างหนึ่งพอได้ยิน
นอกจากพิการที่หูแล้วมีอะไรอีกครับพ่อ ก็มีขา เขา จะมีหัวเข่าอยู่นี่เลย
ขอพี่เอดูตรงเข่าหน่อยได้ไหมลูก พ่อก็คือหัวเข่าน้องอยู่อยู่ตรงตรงนี้เลย ครับ
นี่คือหัวเข่านะครับก็คือต่อจากช่วงเอวลงไปเลยเป็นหัวเข่า โดขออนุญาตถอดถุงเท้าได้ไหมลูก ได้ครับ

คือตั้งแต่เกิดเหมือนคนเต้นบัลเล่

ก็ต้องเป็นรถเข็นนี่รถรถส่วนตัวนี่

ต้องเลี้ยงลูกพิการถึงสองคน
ลุงถามจริงเลยว่า

ถอยไปแล้วสองคนเขาจะอยู่ไม่ได้

หยุดไปก็ไม่มีกิน

มันเหมือนกับมันทีแรกมันวิวก่อน
พอนั้นมันรู้สึกว่าไม่ไหวแล้วมัน

แล้ววันนั้นได้ไปหาหมอหรือเปล่า

แล้วเขาก็ไม่รักษาต่อเนื่อง

วันรุ่งขึ้นก็ไปขี่มอเตอร์ไซค์อีก

ไม่ได้พักรักษาไม่ได้เข้าเฝือกไม่ได้อะไรอย่างนี้
แล้วทำไมลุงไม่หยุดพักเช้าก็ไปขี่มอเตอร์ไซค์อีกอะ

โดโด่นี่ใช่ไหมครับที่เวลากลับมาแล้วเขาก็จะยกน้ำมาให้พ่อ

เขาก็จะตักน้ำในกระติก
พ่อกินน้ำก่อนน้ำเย็น
พ่อก็จะได้หายเหนื่อยได้ชื่นใจ

โดโดนอกจากเป็นกำลังใจให้พ่อแล้วอะ
หนูยังเป็นกำลังใจให้พี่ฟุ๊กด้วยเหรอลูก

เคย
แล้วพ่อล่ะครับพี่ฟุ๊กรักมากแค่ไหนครับ
เย็น
รักพ่อเนอะเป็นห่วงพ่อมากใช่ไหมลูก
นอกจากเป็นกำลังใจแล้วยังเป็นกำลังกาย
สามารถช่วยพ่อหาเงินได้โดยการที่
เข็นรถของตัวเองนี่ออกไปจากบ้าน

มาดังได้หกสิบมั่ง

จากสองคนพี่น้องนี่แล้ว

ผมเห็นมีร้อยพวงมาลงพวงมาลัยด้วย

พวงมาลัยที่น้องร้อยนี่มาจากพี่โบ้เหรอครับ

แล้วครั้งหนึ่งเอามาให้น้องทำเยอะไหมพี่?

แล้วให้ค่าแรงน้องเท่าไหร่พี่

เขาขายพวงมาลัยอยู่ใช่ไหมพี่โบ้

เขาก็สังเกตว่าผู้ชายคนนี้ทำไมออกมาขับมาขับวินมาสายจังวะ

ก็มารู้ต้นสายปลายเหตุว่าสาเหตุที่ลุงต้องมาสายเนี่ย
เนื่องจากว่าต้องหาข้าวหาน้ำ
แล้วก็ต้องเล่นกับลูกก่อนเพื่อที่ไม่ให้น้องน้องฟุ๊กเนี่ย

โบ้ก็เลยตัดสินใจเดินเข้าไปถามเหรอฮะ
ลุงวันนี้ได้เท่าไหร่บอกได้แปดสิบเองก็
ผมก็เลยบอกเหรอทำไม ได้น้อยจัง
ก็เลยเดินไปหลังตลาดก็เลยไป
ซื้อไข่ซื้อหมูมาให้แกบอกเอาฝากให้เด็ก เด็กกินด้วยครับ เด็ก
ตอนรับของมาแล้วลุงรู้สึกยังไงครับ

มีเหรอมีคนแบบนี้

ขอบพระคุณอย่างสูงเลยนะครับพี่โบ้
ขอบคุณมาก
ผมอยากให้ทุกคนนะดูอย่างพี่โบ้เป็นตัวอย่างนะครับ

เราไม่ได้มายกมาชูกันมาอุ้มกันในรายการนะ

แล้วนอกจากนั้นเนี่ยเห็นบอกว่าลุงก็พยายามนะ

นั่นก็คือพาลูกไปที่สมาคมเหรอลุง

คือตรงนี้เขาจะให้เด็กได้รู้จักทำงาน

แล้วก็ก็คือ

และน้องสองคนไปทำอะไรบ้าง

เขาจะอยู่กับผมสกรีนเสื้อผ้า

พี่โด่เนี่ยจะเรียนรู้ได้เร็วกว่าน้องฟุ๊ก

ทำแล้วก็ทำออกมาตอนหลังนี้นะครับ

จากสมาคมที่เขามอบอาชีพให้
เขาผ่านหมดแล้วนะเด็กสองคนนี้นะฮะ

แล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้กับพ่อนะ

พ่อถ้าวันนี้จริงแล้วเป้าหมายสูงสุดในชีวิตของพ่อครับ
วิกฤตที่มันเกิดในครอบครัวของเราก็คือ
ห่วงว่าลูกจะไม่มีที่อยู่

ถ้าเกิดว่าวันนี้ได้ทุนไปต่อชีวิต
พ่อคิดว่าจะนำทุนนี้ไปทำอะไรครับ
อยากได้มีที่ดินแล้วมีกระต๊อบเล็กให้เขาได้อยู่กัน
ก็หวังไว้ว่าถ้าผมเป็นอะไร
เขาก็จะได้มีที่อยู่ตรงนั้น

ลำพังเลี้ยงลูกที่เกิดมาสมบูรณ์พร้อมทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย
ตัวผมเองผมบอกเลยว่าก็เหนื่อยแล้ว
แต่พ่อแบบลุงจอร์ดที่สู้สุดใจ
เพื่อหล่อเลี้ยงให้ลูกสองคนที่พิการ
แต่ละคนนี้ให้มีชีวิตก้าวต่อไป
ได้ใช้ชีวิตอย่างปกติสุขนั้น
เหนื่อยกว่าผมไม่รู้กี่เท่า

ผมว่าพ่อคนนี้เหนื่อยไม่รู้กี่ร้อยเท่าพันเท่า
แต่ลุงก็ไม่ท้อไม่เลิก
เพราะพ่อเป็นแล้วเลิกไม่ได้ครับ
เป็นแล้วต้องเป็นไปตลอดชีวิต
ลมหายใจสุดท้ายพ่อผู้นี้ก็ยังต้องให้ลูก
มาร่วมกันเป็นกำลังใจให้กับลุงจอร์ดนะครับ
ที่จะสามารถกู้วิกฤตให้เป็นโอกาสได้หรือไม่

ในเกมต่อชีวิตช่วงหน้าครับ
การกระทำผิดกฎจราจรในตัวเลือกใดต่อไปนี้
ที่ผู้ขับขี่จักรยานยนต์
จะต้องเสียค่าปรับมากที่สุด